กรณีผลกระทบจากอิทธิพลพายุโซนร้อน พายุไต้ฝุ่น และพายุดิเปรสชัน

มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนในหลายพื้นที่
ล่าสุดโฆษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กำชับหน่วยงานในสังกัดทุกพื้นที่
ให้เตรียมความพร้อมกำลังพล เครื่องสูบน้ำและเครื่องจักรกลต่างๆ
เพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในทันที
โดยจะให้การช่วยเหลือตั้งแต่ระหว่างน้ำมาและภายหลังน้ำลด
ให้ความช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัยในพื้นที่
พร้อมจัดเตรียมกำลังพลรถยนต์และเรือช่วยขนย้ายสิ่งของ
ติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำ
นำเครื่องผลิตน้ำดื่มสะอาดผลิตน้ำดื่ม
และแจกจ่ายให้ประชาชนทั่วทุกภูมิภาค
และพร้อมเข้าร่วมกับจังหวัดช่วยเหลือประชาชนตามที่ได้รับมอบหมาย